เห็นแมวแบบนี้แล้วก็นึกถึงข่าวนี้เลยค่ะ
เพราะแมวตัวเนี้ยมันกลายเป็นเหยื่อของงู
สุดท้ายงูตัวนี้จะถูกจับได้อีกหรือไม่ไปดูกันหน่อยค่ะ
จับได้แล้วค่ะแต่ก่อนที่จะจับได้บอกเลยว่าเกือบไปแล้วไอ้ลูกแมวเอ๋ย
งูเหลือมบุกเข้ามาในบ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่ สามสองสี่ทับสองเจ็ด
ในเขตเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีโอ้โหเลื้อยมาเกาะที่รั้วข้างบ้านแบบนี้
เจ้าของบ้านตกใจว่าเฮ้ยเจองูมาอยู่แถวบ้าน
แล้วยังเคราะห์ดีตรงที่ว่ามันกำลังจะเขมือบอะ
มันจ้องจะเขมือบแมวที่เลี้ยงไว้สามตัว
แต่เขาบอกอย่างนี้นะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่สองแล้วนะ
รอบแรกอะมีคนมันเคยเห็นมันมาแล้วอะ

เพราะว่ามันเคยกินลูกแมวไปแล้วสามตัวไง
ใช่ไหมมันเคยกินไปแล้วใช่ไหมสามตัว

ฉันว่ามันคงแบบว่าเคยเข้ามาแล้วมันรู้ว่ามีเหยื่อแหละ

เออนั่นแหละทีนี้ยังไงเจ้าหน้าที่เขามาค่ะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพิบัติทางบกเมืองพัทยา

ถึงก็เอ้าใช้เวลาจับอย่างรวดเร็ว

ใส่ถุงปุ๋ยเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่าง

ทีนี้ภารกิจนี้เสร็จสิ้นยังไงต่อ

ทะเบียนบ้านที่เราบอกไปแล้วตอนต้น
ชาวบ้านคนที่ดูข่าว
แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็มองว่าเออ
ทะเบียนบ้านน่าจะให้โชคให้ลาบแหละนะ
เพราะว่างูเข้าบ้านน่าจะนำโชคมาให้

มสองสี่ทับสองเจ็ดสองแปดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี

มันมาแล้วก็โดนไล่ออกไป

แต่สุดท้ายก็ถูกจับไปได้

อย่าเพิ่งไปสนใจเลขที่บ้งที่บ้านมากนัก